ตำรวจไซเบอร์เข้าไปตรวจค้นบ้านของรองโจ๊กเนี่ยวันนี้ผู้สื่อข่าวก็ไปสัมภาษณ์กับผบตรด้วยเช่นเดียวกันนะคะซึ่งทางผบตรเนี่ยก็บอกว่าได้รายงานเรื่องนี้นะคะให้ทางนายกรัฐมนตรีทราบแล้วแล้วนายกรัฐมนตรีเองเนี่ยก็ให้ตั้งคณะกรรมการขึ้นมาตรวจสอบนะคะส่วนตำรวจที่มีชื่อว่าไปเกี่ยวข้องก็จะสั่งให้ยุติการปฏิบัติหน้าที่ไว้ก่อนหรือเปล่าเนี่ย ผบตรบอกว่า ครับ
ดูผลจากการสอบสวนของกองบัญชาการตำรวจนครบาลว่ามีรายงานออกมาจากเรื่องนี้ยังไงนะคะ
ขณะเดียวกันผู้สื่อข่าวเนี่ยก็ถามต่อบอกท่านผบตรได้เห็นคลิปของรองโจ๊กที่ไปร้องเพลง
คาราโอเกะในงานของมินนี่แล้วหรือยังนะคะผบตรบอกยังไม่ได้ดู
เพราะว่าเมื่อช่วงเช้าเนี่ยไปประชุมกับนายกมานะคะผู้สื่อข่าวก็เลยถามต่อ
การที่ในตำรวจชั้นผู้ใหญ่เนี่ยไปร่วมงานเลี้ยงสังสรรค์แบบนี้ถือว่าเข้าข่ายกระทำความผิดหรือเปล่า
ซึ่งพบตรเองตอบเรื่องนี้บอกว่าก็ต้องให้ความเป็นธรรมนะคะเรื่องนี้ต้องมีการสอบสวน
เพราะถือว่าเป็นเรื่องใหญ่ต้องตรวจสอบให้ชัดเจนทุกเรื่องนะคะ
ทีนี้ผู้สื่อข่าวก็ถามต่ออีกนะคะบอกว่ากรณีการค้นบ้านพักของรองโจ๊กในวันนี้เนี่ย
เกี่ยวข้องกับการแต่งตั้งผบตรคนใหม่ ยี่สิบเจ็ด กันยายนนี้หรือเปล่า อืม
พบตรก็บอกว่าโดยส่วนตัวคิดว่าไม่เกี่ยวนะ
แต่ว่าอาจจะเกี่ยวกับตำรวจแปดนายที่เป็นลูกน้องนะคะ
ซึ่งท่านก็บอกว่าต้องให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่าย
เชื่อว่าไม่ใช่ความขัดแย้งในองค์กรตำรวจระดับชั้นผู้ใหญ่
แต่เป็นเรื่องของหลักฐานที่พบว่าเชื่อมโยงไปที่ใครเท่านั้นเองค่ะ
ผมเชื่อว่าไม่นะครับเป็นเรื่องของหลักฐานไปถึงใครแค่นั้นเองมันมันมีคดีตั้งต้นอยู่นะครับแล้วก็ไปสอบสวนแล้วก็ขยายผลไป คือมีคนก็มองไปว่าเออมีการหักตัดแข้งขัดแข้งหักขาขัดแข้งขัดขากันหรือเปล่าถึงเล่นกันแรงแบบนี้ที่
พยานพยานหลักฐานนะอย่างที่คดีการเสียชีวิตของผู้กับ เบิ้มเนี่ย
ก็ตอนแรกก็มีข่าวว่าจะเป็นฆาตกรฆาตกรรม

แล้วว่าถามจากภาคหนึ่งแล้วก็ไปดูพยานหลักฐานใน

ทุกอย่างเป็นไปตามข้อเท็จจริงนะครับ อ่า

มองเรื่องนี้ยังไงแต่ว่า ก็ว่ากันไป โอ้
พยานหลักฐานท่านก็ว่าแบบนั้นนะคะ
ขณะที่นายกรัฐมนตรีวันนี้นะคะ

ก็ต้องดำเนินการสืบสวนสอบสวน
ตั้งคณะกรรมการเข้ามาตรวจสอบว่าไปตามนั้น
แล้วตนเองก็ยังไม่ได้สั่งการอะไรเกี่ยวกับเรื่องนี้

เรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่และเกี่ยวกับขวัญ

ครับนะฮะโอ้โหผบตรท่านนี้นะนะครับ

ก็ถือว่าคดีสำคัญเยอะเลยนะฮะ
ในช่วงโค้งสุดท้ายของชีวิตราชการ